คุณผู้ชมคะพาไปดูข่าวนี้หน่อยค่ะ
เป็นข่าวที่คนก็สนใจเหมือนกัน
เรื่องเกี่ยวกับการรักษาคนด้วยพลังวิเศษด้วยพลังจิต

ใช่คือเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เปิดเป็นรัฐธิเลยนะ
แล้วก็มีผู้หญิงที่ทำหน้าที่เป็นหมอ

แล้วก็ใช้พลังจิตในการรักษา
ทีนี้ในบ้านหลังนี้มีศพของผู้ชาย
ที่เสียชีวิตตั้งอยู่กลางบ้าน
เขาหวังว่าศพนี้จะฟื้นคืนมา
เสียชีวิตตั้งแต่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แล้วตรงนั้นเขาก็โรยปูนขาวรอบเพื่อช่วยแบบดับกลิ่น

แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านชาวช่องใกล้เคียงเนี่ย
เขาบอกเหม็นกลิ่นอะไรไม่รู้ออกมาจากบ้านนี้
ใช่แล้วก็ต้องไปตรวจสอบกันนะคะ
ในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทาวน์ฮาวส์ให้เช่า คุณดูสิ

นี่ขออภัยสำหรับคุณผู้ชมที่ทานข้าวเที่ยงอยู่ด้วยนะคะ
จะบอกว่าตอนตำรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะ
เจอซากศพนี้ที่ตั้งอยู่กลางบ้าน
เป็นศพของนายสรวุฒิเดชทวีอายุหกสิบสองปี

นอนอยู่แบบนี้จนมันแห้งเป็นสีดำ
แล้วศพมีหมอนรองหัวนะ

โรยด้วยแป้งรอบมีปูนขาวโรยไว้

ดวงตาของศพมีหนอนชัยออกมาแล้วค่ะ
แต่ลักษณะการจัดศพเหมือนจัดให้นอน
อยู่บนที่นอนมีผ้าห่มอะไรเนี่ย
เพราะว่าอาจารย์อ้อยที่ตั้งตัวเป็นเจ้ารัฐธิเนี่ย

ในการทำให้ผู้ชายคนนี้ฟื้นขึ้นมาได้

เจอผู้หญิงอยู่ในบ้านสามคน
นั่งรวมตัวกันอยู่ในครัวค่ะ

คือนางพุทธนันสดมณี
นางพุทธนันเป็นคนเช่าทาวน์ฮาวส์หลังนี้
แล้วก็บอกว่าศพที่เห็นศพของนายสรวุฒิ
เขาเดินทางมารักษาอาการป่วยที่นี่
คนที่รักษาเนี่ยเขาเรียกกันว่าหมออ้อยหมออ้อย
หมออ้อยชื่อจริงก็คือนางนวลละอบัวบานศรี

ผู้หญิงเสื้อเทานี้คุณผู้ชม
แล้วศพนี้เสียชีวิตตั้งแต่สี่ธันวาคม

อันนี้คือผู้หญิงที่อยู่ในบ้านนะบอกนะครับ
แล้วสาเหตุนักข่าวก็ถาม
เอาทำไมทำไมไม่มีใครไปแจ้งเลยว่าบ้านนี้มีคนตายอยู่
เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมทุกคนเชื่อเหมือนกัน
ว่าจะสามารถทำให้ศพนี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้
ผู้หญิงเสื้อสีเทาที่เหมือนเป็นลมไปเนี่ย
เขาตั้งตนว่าตัวเองเป็นหมออ้อยหรืออาจารย์อ้อยนะฮะ
แล้วก็ผู้หญิงเสื้อสีชมพูลายพาดขวางเนี่ย
น่าจะเป็นคนติดตามอาจารย์อ้อย
คนติดตามเขาให้ข้อมูลกับตำรวจ
ค่ะ อยากให้คุณ ผู้ชมฟัง หน่อยค่ะ หรือว่าเพื่อนๆ นั่นเอง
คือความเชื่อของพวกคุณว่าศพเนี่ย
ศพเลยผมไม่เรียกว่าอันนี้แล้ว
คือศพแล้วเพราะมีกลิ่นหนอนขึ้นขนาดนี้
คุณยังเชื่อว่าเขาจะลุกขึ้นมาเพื่อมารักษา

ว่าตายในขณะอยู่ในการดูแลของพวกคุณ
ในขณะที่พวกคุณคาดว่าจะฟื้น
คุณก็คือพยายามรักษาเขาด้วยวิธีอะไรครับ

เขาบอกว่าพยายามรักษาทางพระเจ้า

แต่ทีนี้เราก็เลยไปสอบถามบาทหลวง
ประจำวัดมารดาพระศาสนา
ก็คือนายสุทัศน์เพกสุดอายุหกสิบสามปีนี่แหละ
บาทหลวงก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ในบ้านเราเห็นว่ามีไม้กางเขนติดอยู่
ทีนี้พอเราไปถามบาทหลวงบาทหลวงบอกแบบนี้
ว่าตามหลักศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก
ไม่มีคำสอนนะว่าถ้าเกิดว่าตายไปแล้ว
สวดมนต์จะทำให้ฟื้นคืนชีพกลับมาบาทหลวงบอก
แล้วบาทหลวงบอกว่าทั่วไปก็จะสอนเรื่องของการทำดี
การทำบุญพอตายไปเสียชีวิตแล้ว

แต่ไม่ใช่การตายแล้วฟื้นกลับคืนชีพขึ้นมานะคะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกกล้าหารโชคพิพัฒน์ภัยบูล

ก็เลยต้องเชิญญาติของคนตาย
คนตายคือนายสรวุฒิไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นภรรยาของนายสรวุฒิก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าสามีป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
แล้วก็มารักษาอาการต่อมลูกหมากโต

คือสามีไม่ยอมไปรักษาด้วยวิธีการอื่นเลย
ก็จะมารักษาด้วยวิธีการแบบนี้
ใช้พลังจิตแล้วก็เชื่อว่าอาจารย์อ้อย
จะช่วยให้หายจากโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้

ภรรยาของนายสรวุฒิไม่ได้เห็นด้วยหรอก

อยากให้ไปหาหมอแพทย์แผนปัจจุบัน
แต่ว่าตัวนายสรวุฒิเองเนี่ยคือยังไงบอกว่า
จะรักษากับหมออ้อยเท่านั้น
ซึ่งวิธีการเนี่ยคือเขาก็จะให้
นายสรวุฒินอนราบกับพื้นค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นหมออ้อยก็จะแผ่พลังจิต

ตำรวจบอกว่านายสรวุฒิลื่นล้มในห้องน้ำ
ก่อนที่ร่างทรงจะนำมานอนให้ห่มผ้า

ขอให้นายสรวุฒิฟื้นคืนชีพมา
เพราะว่าร่างทรงหรือหมออ้อยบอกว่า
เดี๋ยวสวดมนต์ให้ภายในสองวันจะฟื้น
แล้วก็ไม่ยอมบอกกล่าวญาติเลยนะ

ทีนี้ค่ะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ศพของผู้ตายเนี่ยจะส่งไปผ่าพิสูจน์เรื่องสาเหตุการเสียชีวิตก่อน
ว่าสาเหตุที่แท้จริงเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
ก็จะส่งศพไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
แล้วตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่เกี่ยวข้อง
แต่อย่างหนึ่งที่นักข่าวของเราไปคุยกับตำรวจ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ พอหลังจากที่ได้รับแจ้งเรื่องแล้ว
ก็มีการนำตัวหมออ้อยหรือว่านางนวลละออมาสอบปากคำ

ไม่เยอะหมออ้อยก็เป็นลมล้มพับอยู่ตลอดเวลานะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะต้องมีการสอบสวนต่างเพิ่มเติม
แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปที่ทาวน์เฮาส์หลังนี้
ทาวน์ฮาวส์ที่บอกว่าหมออ้อยเปิดเป็นสำนักมีเป็นลัทธิอะไรเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าบ้านเนี่ยมันปิดเงียบซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่บ้านหลังเนี้ย
เขาก็จะปิดเงียบอยู่แล้วจะไม่ค่อยได้เปิดต้อนรับผู้คนอะไรเท่าไหร่นักนะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่อยู่ใกล้กันนั่นแหละ
เพื่อนบ้านเขาเล่าแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า
เมื่อคืนเพื่อนบ้านได้ยินเสียงเปิดประตูบ้านหลังนี้
ตอนประมาณเที่ยงคืนแต่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงเปิดประตู
ก็จึงกลัวไงคะตกใจไงไม่กล้าที่จะออกมาดู
เพราะว่าเอาจริงก็เพิ่งรู้ว่าบ้านทาวน์ฮาวส์หลังนี้
มีคนตายอยู่ในบ้าน แล้วสภาพศพอย่างที่บอก ครับ

แล้วเขาบอกว่าวางเวงบอกไม่ถูกเลย
ยิ่งช่วงเย็นโพลเพลไปจนถึงดึกเนี่ยนะ
ไม่มีใครกล้าเดินผ่านแถวนี้ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นคดีแปลกอีกหนึ่งคดีนะครับ